คุณผู้ชมคะข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
มันเกิดขึ้นที่โรงแรมแถวรัฐนาธิเบส
คือมีกลุ่มคนเขามาเข้าพักเพราะว่าเขาจะไปออกบูธ
เขาก็จะนอนที่โรงแรมเป็นสิบคืนเลย
ปรากฏว่าอ่างล้างหน้าในห้องน้ำในโรงแรมเนี่ย
มันหล่นใส่เท้าน้องผู้หญิงจนน้องเขาเท้าแตกอะ
เย็บเก้าเข็มหมดตังค่ารักษาไปเนี่ยหกพันสามร้อยบาท
แต่โรงแรมอ้างว่าไงรู้ไหมตอนเกิดเหตุไม่มีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมอยู่ค่ะ

คือเขาก็ไม่ได้ชดเชยเรื่องค่าเสียหายนี้ให้
ทีนี้วันนี้ค่ะทางผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาก็ต้องการที่จะเรียกร้องแหละว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไง
เห็นไหมเป็นรอยเลือดเนี่ยเต็มพื้นห้องน้ำไปหมดเลย
แล้วก็เศษพวกอ่างล้างหน้าที่มันแตกอะค่ะกระจายอยู่เกลื่อนเลยนะคะ
ทีนี้เพื่อนของคนเจ็บเขาเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากับเพื่อนร่วมงานเนี่ย
มาออกบูธสินค้าในห้างแถวรัฐนาธิเบศ
แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมที่อยู่ใกล้ๆห้างนี่แหละสิบกว่าวัน
จนเมื่อคืนก่อนเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะว่าอ่างมันหล่นใส่
น้องเขาเลือดออกแบบนี้ค่ะเย็บเก้าเข็มจ่ายเงินไป หกพันสามร้อย บาท
น้องผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความแล้วก็โทรไปคุยกับผู้จัดการโรงแรม
แต่ผู้จัดการโรงแรมปฏิเสธที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
แล้วบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพนักงานโรงแรมไม่เห็น
พนักงานโรงแรมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วทางโรงแรมเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องให้ทางคนที่เข้าพักเนี่ยจ่ายค่าทำอ่างแตก
ทีนี้ผู้เสียหายก็ยืนยันว่าเฮ้ย คือนี่ฉันมาทำงานนะ
ฉันจะมาออกบูธฉันไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมาทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บหรอก
แล้วเนี่ยงานฉันก็ยังไม่เสร็จแล้วฉันก็ไปทำงานไม่ได้
ใครจะมางัดอ่างล้างหน้าให้มันหล่นมาโดนเท้า
คือแค่ล้างหน้าเท่านั้นเองฉันไม่ได้ขึ้นไปเต้นบนอ่างนะ
ถึงแม้ว่าตอนโพสต์ไปเนี่ยในโลกโซเชียลเขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์กัน
ส่วนใหญ่ก็สงสารคนเจ็บแหละแต่บางคนก็บอกว่าต้องดูด้วยนะ
ว่าไปทำอะไรบางทียืนส่องกระจกเอามือเท้าอ่าง
แล้วมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวหล่นลงมาหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามอะค่ะทางผู้เสียหายเขาก็อยากให้โรงแรมเนี่ย
มาพูดคุยมาเจรจากันหน่อยสรุปว่าจะยังไง
บอกว่าทางโรงแรมรับปากจะเสนอเรื่องนี้ให้กับผู้บริหารของโรงแรมเนี่ย
ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะได้คำตอบว่า
ทางโรงแรมจะชดใช้เรื่องค่ารักษาพยาบาลหรือไม่
มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นไงว่าเอ๊ะ สมมุตินะถ้าเกิดว่าลิฟต์ตก
ลิฟต์ตกมาแล้วมันเป็นเกี่ยวกับโรงแรม

แล้วถ้าเกิดพนักงานไม่อยู่แล้วเกิดมีคนเสียชีวิตไป

นั่นสิครับนะฮะต้องตรวจสอบว่าไอ้อ่างนี้มันยึดเอาไว้อย่างมั่นคงหรือเปล่าด้วยเนอะ